ขอต้อนรับสู่รายการควิซโชว์ที่ฮาได้ตลอดเวลานะครับ กับผู้ช่วยของเราที่ฮามากๆและเก่งมากๆด้วยนะครับ
พี่ป๋องน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็น้องนิกกี้

เดี๋ยวต้องดูว่าวันนี้นะฮะจะทำได้ดีขนาดไหนทั้งสามท่านเลยนะฮะผู้ช่วยของเรานะครับพร้อมแล้วนะครับผู้เข้าแข่งขันก็พร้อมแล้วนะครับ
ไปพบกับผู้เข้าแข่งในวันนี้นะครับน้องแพรน้องแอนและน้องเป้

เป้เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
นี่เอามาเริ่มที่คนนี้ก่อน น้อง แพรของเราไม่ธรรมดานะจ๊ะ ค่ะ
สาวเซ็กซี่คนหนึ่งนะเอาล่ะวันนี้มาลุยเกมกับเรานะครับน้อง แพร พร้อมแล้วได้ เลย

มาครับพร้อมแล้วหมุนเลย มาเลย

ชื่อครับน้องมิ้นนะฮะแล้วก็พี่แทนนะครับแล้วก็มีคุณทศมีคุณฝน
เอาพี่แทนก็ได้พี่แทนก็ได้ อ่า ผมคิด
พี่แทนมาแนะนำตัวหน่อยครับพี่แทน
สวัสดีครับ ผมชื่อแทนครับ เป็นแฟนบอลไทยครับผม
ครับ โอเค

ฝากความหวังไว้ที่พี่ป๋อง

อะครับพี่ป๋องครับ ให้น้องลงเท่าไหร่ดีครับ ครับ

ใจเอาเอาสักสามไม่รู้นะแล้วแต่น้องนะ ลุยเลยไหม

พี่แทนครับขอคำถามหน่อยครับสามเหรียญนะครับ
ผมชื่นชอบชนาธิป สรงกระสินธ์ครับ
ผมอยากทราบว่า ชนาธิปสรงกระสินธ์ใส่เสื้อทีมชาติเบอร์อะไรครับ

โอ้โหแพทไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลเลยค่ะ

แต่ดวงหนูเวลาเดาอะไรเนี่ยผิดตลอด

คือพี่อะชอบเบอร์สิบเพราะว่าเมสซี่เจอะ

คิดดีๆนะพี่ ถ้าให้เดานะ

คิดถึงเด็กเราเอาไว้ เด็กเรา

แปด เอ๊ะหนูจะต้องเชื่อใครกันดีเนี่ยหนูเริ่มไม่แน่ใจ ไว้พี่ปอง
ก็ที่หนูตัดสินใจเลือกพี่ป๋องนะก็เป็นความผิดพลาด
อะ เอาสิบแปดค่ะ

หมายเลขสิบแปดนะครับเอามา
ถ้าสิบแปดจะได้สามคะแนนนะครับ

เอาละแหมทำสำเร็จนะฮะขอบคุณพี่ป๋
นะครับ เกือบไม่ได้แล้ว ไม่มีปัญหา ต้องคุณค่าป๋องกพล

อีกหนึ่งดวงดาว ส่วนน้องแพรว ครับ
เรานะครับรับไปสามเหรียญ เริ่ม

สวัสดีครับเอ๊ะน้องแอนเองนี่ก็เห็น
ของน้องแอนนะครับมาเลยครับ หมุนเลยค่ะ
กดแล้วนะครับน้องแอนกดแล้วนะจ๊ะ
มีสี่ท่านนะครับชื่อคุณบีนะครับคุณป๋อมแล้วก็มีน้องคุณ
แล้วก็คุณฟักทอง โอ้ยฟักทองนี่ แนะนำ
ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองเหรอ พี่ น่า รัก แต่น้องคุณน่ารักเหมือนกัน เอาน้องคุณแล้วกันค่ะ

สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกรเสียงจุบุญกุล ชื่อเล่นชื่อคุณครับ อนุบาลสาม
ทับสอง เอ๊ะ ยังไง

เออ เพื่อแอน เพื่อแอนโพลิติกผมจะทำให้เต็มที่

เขารู้จากเรานี่น่าจะช่วยได้ดี
มี ทั้งหมดสิบเหรียญนะฮะเอากี่เหรียญดีครับถ้าไม่ได้นะ
สามแล้วกันเนาะ สาม
เหรียญนะครับคำถามจากเด็กจะยากหรือจะง่ายน้องคุณ

คำถามของคุณนะครับ ปี สองห้าห้าเก้า มีกี่วันครับ
เดี๋ยวนะน้องอยู่อนุบาลสามใช่ไหมมี
มีกี่วัน มันต้องแบบยี่สิบแปดกุมภามันไม่ผ่านมากี่ปีแล้วอะ ยี่สิบแปด
มียี่สิบเก้าครั้งหนึ่งใช่ไหม ปกติมันสามหกห้ามันก็ต้องสามหกห้าใช่มีมี ใช่ใช่
สามหกหกเปล่า เฮ้ยหรือว่าสามหรือว่าสามหกสี่นะ เออ เออ เออ สามหกสี่ เออ เฮ้ยแพ้จะพาเขวอีกแล้ว สองอันหนึ่งกับสอง เป็นพวกเดียวกัน บน
บนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจกันได้หรือเปล่านะครับ

อ๋อเพราะว่าใช่นานๆมันจะมียี่สิบเก้าครั้งหนึ่ง สามหกสี่ลดลด

จะบ้าเหรอหนึ่งพันวัน ครับ เออ
แต่มันไม่เจอมานานแล้วนะไอ้ยี่สิบเก้ากุมภาน่ะมันอาจจะเป็นปีนี้ก็ได้นะ

ปีก็คือปีนี้นะฮะ วัดเลย
มี สามร้อยหกสิบหก วันใช่หรือไม่ครับ
วัดไปเลย เฉลยนะครับสามร้อยหกสิบหกวันครับ ใช่แล้วครับปีนี้

สิบเก้าวันครับอ่าเลย อะไรมันเจอพอดี
ขึ้น มาอีกหนึ่ง วันโอ เคนิกกี้ยอดเยี่ยม เจอพอดีมันเจอพอดี มันเจอ พอดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ไม่ผิดหวังเลย มันเจอพอดีมันเจอพอดี คุณนิกกี้นะ ฮะได้รับไปอีกหนึ่งดวงดาว
ส่วนน้องแอนนะก็มาแบบว่าเด็กให้คุณนะครับ

แน นโอเค มาไม่ เอ้ขอบคุณค่ะ
มีใครพลาดเลยนะฮะมาที่น้องเป้บ้างนะครับโอ้โห

วงล้อมหาชนมาครับ

เอามาดูของเป้บ้างว่าเจอใครบ้างนะครับ

มีพี่แอดนะฮะน้องเอม

คุณเต๋าแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ชื่อเต๋าครับ

ผมก็ทำตามใจผมผมเอา พี่จ้าจ๋าด้วยนะอะ อ่า

คนนั้นเอาใหญ่เลยนะ โอ้ไม่ให้โอกาส น้องเลยนะตอบแล้ว ข้อข้อสี่ครับ
ข้อสี่ก็คือ หนึ่งลูกนะครับลังเลระหว่างสองหรือหนึ่งนะฮะหนึ่งลูกครับ
สรุปสุดท้ายกี่ลูกกันแน่ครับ